ประเทศไทยไม่ใช่ที่หมายของเรือลำนี้เลยนะครับ
เขาเขาเป็นเรือสำราญที่เขา ล่องอยู่ใน เท่าที่ทราบ
ก็คือฮ่องกง ไต้หวันญี่ปุ่นนะฮะ
ตอนนี้พอทุกที่ปฏิเสธการ ให้เรือลำนี้เทียบท่า
เขาก็ต้องผ่านไต้หวันผ่านฮ่องกงผ่านเวียดนามผ่าน กัมพูชา
กว่าจะมาถึงไทยเนี่ยนั่งแบกรับไอ้ไอ้ไอ้ความกดดันตรงนี้
เราก็ต้องดูทำไมประเทศอื่นไม่รับ
เอาเช้ามากันเร็ว
วิบัติว่ามีเวลาที่ดุนชนะ

ถ้าคุณว่าให้เรียนรองกันก็เดี๋ยวนะครับ
รับทราบ

พูดง่ายๆในทาง ในทางการบินทางการเดินเรือเนี่ยเขาเรียก alternate

Of Destination ไม่ได้
ที่เป็นจุดหมายปลายทางเขาแต่ว่า ถ้าเขามีฉุกเฉิน
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะขอแต่ว่าขอเราจะจะให้หรือไม่ให้
นอนลงจากเรือไม่ได้แน่นอนถ้าเราไม่อนุญาต
ไม่ปล่อยให้คนแบบตายโดยที่เรารู้

ยังไงยังไงเราก็ต้องช่วยเหลือดูแลเขาแต่ว่า
เราก็ต้องจำกัดความเสี่ยงทุกอย่าง
ถ้ามีคนป่วยที่ต้องการรับความช่วยเหลือจริง
เช่นเกิดเขาติดเชื้อจริง
เราเคาะไม้ก่อนนะหวังว่าไม่มีนะ
แต่ถ้ามีจริงๆปอดอักเสบเข้าขั้นหนักเนี่ย

เราเห็นคนดิ้นพลาดอยู่ข้างถนน
เรายังต้องจอดรถลงไปช่วยเลยถูกไหม

ถ้าถ้ามีความจำเป็นอย่างนั้นเราก็มีวิธีการ

ถ้ามีเหตุการณ์ที่เราจะต้องไปช่วยเหลือคนไข้บางคน

เราเรายังมั่นใจว่าไม่ใช่ทุกคนป่วยนะครับ
ถ้ามีความจำเป็นเราก็ต้องให้การช่วยเหลือเขา
เราก็มีวิธีการในการที่จะ ป้องกันการแพร่เชื้อของเขาอยู่แล้ว
ยิ่งปล่อยให้เขาอยู่ในเรือเดี๋ยวแพร่ไปทั้งสองพัน
คนคนนี้ก็ยุ่ง เรือลำนี้ไปไหนก็ไม่ได้

แต่เราต้องการให้ความร่วมมือ
เราไม่ต้องการที่จะมาเป็นเจ้าภาพรับทุกอย่าง